แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเพิ่งจะผ่านวันประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาแบบหมาดหมาดหมาดยิ่งกว่าผ้าบิดอีกอะคุณค่ะ
และที่สำคัญ คนดวงดีดวงเฮงเนี่ยเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่จริงจ้า
ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณก่อนนะคะ
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลโพแตงอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นายพงศักดิ์โสพักดีหรือโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
และนายนรเดชอ่ำพิรมหรือโกอันประธานชมรมเปิดบ้านพระเครื่อง
ลูกศิษย์อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยเขาเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
หลังจากมีโชคถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเมื่องวดที่ผ่านมา
ถูกก็ไม่ได้มากมายอะไรอะนะเป็นจำนวนสามสิบห้าใบ
คิดเป็นเงินรางวัลก็เจ็ดหมื่นบาทค่ะคุณ
คู่ซี้กันเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นบอกตอนไปซื้อก็ไปซื้อด้วยกัน
ถูกต้องค่ะคือพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มกับโกอันเนี่ยบอกว่า
ห่างหายจากการเสี่ยงโชคไปนานนะห่างไปนานเพราะอะไร
เพราะเขาไม่ออก ไม่ได้ห่างเพราะตัวเองไม่ซื้อนะ
เพราะเขาไม่ออกก็เลยทำให้งวดนี้เนี่ยปรับตัวไม่ทัน
นี่ขนาดปรับตัวไม่ทันนะเนี่ยถ่อมตัวหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้เกณฑ์คนไปซื้อลอตเตอรี่
ก็ซื้อแค่แบบนี้แหละที่เจอที่ในแผงตามปั๊มน้ำมันทั่วไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เจอตามที่รถจักรยานเนี่ยมาถีบขายก็เลยซื้อมาได้เพียงแค่นี้สามสิบห้าใบ

แค่นะใช้คำว่าแค่นะคะซึ่งงานนี้เนี่ยโกอันเนี่ยแบ่งให้พี่โป๊งเหน่งไปด้วย

ใจดีจริงแบ่งไปให้ถึงห้าใบ
ถือว่าเป็นการแบ่งกันแบบมีโชคมีลาบเล็กน้อยนะจ๊ะ
ลงตัวนะเห็นบอกว่าพี่โป้งเน่งบอกว่าจะได้จะแบ่งครึ่งหนึ่ง
เออแต่สรุปว่าแบ่งกันไปห้าใบยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูไหมอ่าไปดูค่ะ
แล้วก็สำหรับโชคในครั้งนี้นะคะก็ได้มาจากไหนรู้ไหม
ได้มาจากอ่างน้ำมนต์บนสาลาบุญช่วยในอาสมฤษีเนรนั่นแหละจ้า

คือที่บริเวณอาสมฤษีเนรเนี่ยเขาจะมีอ่างน้ำมนต์อ่างใหญ่แบบนี้

เออ ส่องตรงไหนช่วยบอกทีค่ะ
น่ะสิถึงได้ซื้อมาถึงเจ็ดสิบใบสามสิบห้าใบเจ็ดหมื่นบาทแบบนี้
น้องใบตองเขาซีกับคุณโป๊งเหน่งนะ
วันหลังนี่มีอะไรดีอะไรเด็ดบอกบ้างดิ
ทำไมพ่อไม่เคยบอกอะไรเลยอะ
ทำไมแต่ว่าพ่อโป๊งเหน่งไม่ได้ซื้อไงงวดนี้ตั้งตัวไม่ทัน

แต่เรื่องความเชื่อนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม